มาถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะครับกับการเฉลยคำถามทั้งสี่ข้อว่าครอบครัวของพี่ดิษจากจังหวัดเชียงใหม่จะสามารถคว้าเงินทุนไปต่อลมหายใจต่ออาชีพต่อชีวิตพวกเขาได้มากน้อยเท่าไหร่อยู่กับการตอบคำถามสี่ข้อนี้ครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
พวกเราเอาใจช่วยรวมทั้งคุณผู้ชมด้วยนะครับกับการตอบคำถามในวันนี้นะครับพร้อมนะแม่นะ

ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องบ้านของเราครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือเลขทะเบียนของรถมอเตอร์ไซคันนี้รวมกันได้เท่าไหร่

พี่ลุนเลือกตอบ ตัวเลือกที่สองยี่สิบสี่ซึ่งเป็นคำตอบที่

แต่เราไม่อยากให้ผิดแม้แต่ข้อเดียว

ถูกครับ

รวมกันคือยี่สิบสี่ครับ

พี่ดิตอะพี่ดิตกำลังรู้เลยตอนที่พี่รุนกำลังคิดอะ
พี่รุนนึกได้แต่แค่เลขแปดเหรอฮะ
แต่ถือว่าเดาไปในทิศทางที่ถูกนะฮะถึงได้บอกว่า
คำถามนี้คนข้างนอกเขาไม่รู้กับเราเลย
มีแต่คนในครอบครัวเท่านั้นที่จะสังเกตสังการกันนะครับว่า

ครอบครัวของพี่ดิตจากจังหวัดเชียงใหม่ได้รับทุนไปต่อชีวิต
ข้อแรก ห้าพัน บาท
ตอนนี้คนที่โล่งนะฮะก็คือพี่ลุ้นนะฮะ
เหลือคนที่ลุ้นกันต่อล่ะครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปข้อที่สองจิ้งหรีดครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
เสียงที่ได้ยินต่อไปนี้
บอกถึงพฤติกรรมใดของจิ้งหรีด

พี่ดิตเลือกตอบตัวเลือกที่สอง
เรียกหาตัวเมียซึ่งเป็นคำตอบที่

ถูกครับ

ต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท

สี่ อุ่นจะ

ที่

ที่ถูกต้องก็คือบอกเขาเถิดดินขาค่าคอย
เพลงแม่ผ่องคือต้นฉบับของลูกทุ่งและลิเก
ที่เขาใช้กันมาและรวมทั้งคนที่ไปประกวดกันต่างครับ

แต่เรายังมีโอกาสได้ลุ้นเงินแสนกลับไปบ้านในวันนี้
กับเรื่องพระเกจิอาจารย์ครับ

สองค่ะ วัดบ้านสร้างถ่อ
คุณต้อมเลือกตอบตัวเลือกที่สอง

ซึ่งเป็นคำตอบที่

ไม่ขึ้นอยู่กับคำตอบเรื่องนี้
ถูก

หลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับ
บรรพชาเป็นสมเนรที่วัดโพชัย
เมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ที่วัดโพชัย
ซึ่งในเวลานั้นท่านมีอายุเก้าปีครับ
ก็เลยวันนี้ครอบครัวของพี่ดิตนะครับ

ได้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
ดิตแล้วเป็นยังไงไม่เสียใจเนอะ

แต่เงินที่ตอบคำถามได้ในวันนี้หนึ่งหมื่นบาทเนี่ย

แล้วก็ซื้อพันธุ์ขึ้นมากับแผงไข่ครับ มาวางไข่ครับ

ใช่ครับ ค่อยต่อยอดไปเรื่อยครับ นะครับ
ขออนิสงส์ผลบุญที่พี่ได้มาถ่ายทอดและเล่าเรื่องราวนี้

แล้วขอให้มีปฏิหารมันกายภาพ

แต่ผมก็จะเอาพี่ดิตเป็นกำลังใจอีกหนึ่งกำลังใจ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

ลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ในเกมต่อชีวิต

ผมและครอบครัวขอขอบคุณทางรายการเกมต่อชีวิตนะครับ ที่เปิดโอกาสให้ผมมาเล่นเกมในวันนี้นะครับและผมก็ได้เงินทุนจากนี้ไป ผม จะไปต่อรังจิ้งหรีดต่อยอดมาเลี้ยงครับ ใคร ล้มตอนนี้ครับให้หันกลับ
ไปมองคนที่เรารักนะครับ มันคือพลังอันพิเศษครับ ผมเคยรับมาแล้วครับ
มันทำให้เราสามารถลุกขึ้นสู้ต่อไปได้ครับ